โอ้โหเรื่องของเว็บพนันออนไลน์ ไม่จบ
ต้องบอกว่ามีชื่อออกมาแบบตัวย่อกันมากมายทีเดียว
แม้กระทั่งคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เองก็
มีการออกมาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันมีอยู่มากกว่าหนึ่งร้อยลายชื่อเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นทั้งแบบพลตำรวจเอกไปจนถึงร้อยตำรวจโท
มีร้อยกว่าชื่อวันนี้ค่ะ คุณอัจฉริยะเองบอกว่าล็อตแรกสิบหกรายชื่อ
เขาเอาไปเรียบร้อยนะคือตั้งใจเลยบอกว่าจะเอาไปติด
ที่หน้าสถานีตำรวจแต่ทางสันติบาลมาขอร้องเนื่องจากว่ามันไม่เหมาะสม
เพราะจริงคุณอัจฉริยะเนี่ยจะเอารายชื่อรวมไปถึงแบบว่า
เขียนหมดเลยนะทั้งชื่อนามสกุลยศอะไรทำอะไรบ้างไปติด
สุดท้ายไม่ได้ติดค่ะซึ่งต้องบอกว่าเครือข่ายเว็บพนันในประเทศไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์
คุณอัจฉริยะบอกว่ามีพลตำรวจเอกเป็นผู้ดูแล
จากนั้นเนี่ยก็จะมีลูกน้องระดับพลตำรวจโทหลายคนนะคะคอยรับช่วงต่อ
ทั้งดูแลกลุ่มทุนจีนสีเทานะคะสารวัตรสัวรวมถึงตระกูลสี่บอที่เรามีข่าวกันมาตลอด
ทำให้ตำรวจ สอบสวนกลางไม่สามารถดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้
เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อนายตำรวจอีก สองร้อยถึงสามร้อย นาย
ถ้าเกิดมีการจับกลุ่มสารวัตรสัว นอกจากนี้คุณอัจฉริยะยังมีการนำหลักฐานนะคะ
ไม่ว่าจะเป็น เอกสารเส้นทางการเงินเอกสารการจดทะเบียนนิติบุคคลของสโมสรฟุตบอล
ในพื้นที่ภาคเหนือ อ้างว่าใช้เป็นแหล่งฟอกเงินนะคะ
รวมไปถึงมีภาพถ่ายบุคคลที่เกี่ยวข้องในธุรกิจเว็บพนันที่แบบเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายต่าง
เอามายืนยันค่ะบอกว่าในสโมสรฟุตบอลเนี่ยมีตำรวจหลายนาย
แล้วก็เจ้าของเว็บพนันเป็นคณะกรรมการบริษัท
แล้วก็มีเส้นทางการเงินนะคะไปยังเครือข่ายที่เป็นนายตำรวจ
ตามรายชื่อทั้งหมดสิบหกรายชื่อที่คุณอัจฉริยะออกมาวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้สำหรับเส้นทางการเงินต้องบอกว่าไปถึงตำรวจระดับสูง
คนละไม่ต่ำกว่าพันล้านบาทเลยทีเดียว
ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมีการนำหลักฐานทั้งหมดไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
รวม สิบเจ็ด เว็บไซต์ เงินหมุนเวียนเนี่ยค่ะกว่าแสนล้านบาท
โดยตอนนี้ตำรวจเขาอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่สองคดีด้วยกัน
ก็คือคดีของแฟนดาราสาวชื่อดัง
แล้วก็คดีของลูกชายอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนอยู่สองคดีนี้ด้วยกันนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันเนี่ยก็มีรายงานข่าวบอกว่าที่สารอาญามีการออกหมายจับ
แล้วก็มีนายวัลลบกาญจนปภากุล
นางสาวภูลดาลือชาธรรมนายนัฐกรแขกเมฆ
นางสาวสิริรักษ์เอี่ยมใหญ่นายสมสิทธิ์ถนอมวัด
แล้วก็นางสาวธนัตถาแสนสุข
ตามหมายจับในฐานความผิดร่วมกันเป็นผู้จัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศการโฆษณาหรือว่าชักชวนโดยตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเนี่ยเข้ามาเล่นหรือเข้าพนัน
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานแล้วก็อีกอันหนึ่งคือร่วมกันฟอกเงินด้วย
ซึ่งชุดสืบสวนได้ยื่นหลักฐานการสืบสวนพบว่าทั้งเจ็ดคนเนี่ยค่ะ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์มาเก้าแปด
โดยในรายของนายนัฐกรแขกเมฆเนี่ยคนนี้เขาทำหน้าที่ดูแลเต็นท์รถหรู
รถหรูให้กับเบนส์เดมอน เช่นเดียวกับก็พบว่านางสาวภูลดาลือชาธรรมอีกคนเนี่ย
คนนี้เคยผ่านเวทีประกวดไอดอลชื่อดังมาด้วยนะคะแล้วก็เป็นแฟนของในบิ๊กด้วย
แต่วันนี้ล่าสุดคนพูดถึงสามีของหยาดจนก่อนที่เราเข้ารายการเนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณหยาดเขาได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้ว ว่า สามีเขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้อง

ช่วงที่ผ่านมาคุณชูวิทย์เขาก็มีการออกมาบอกอะเนาะ
ของดาราสาวชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อนี้

แล้วก็คุณหยาดทิพย์ก็มีการออกมา
พูดอย่างที่พี่มดบอกไป

ออกไปข้างนอกใช่ไหมที่โทรถาม

ตอนนี้คุณหยาดก็ออกมาบอก
ข้อมูลตรงนี้ก่อนก็ได้ อ่ายังไง นะครับ ก็

ซึ่งวันนี้เพจดังเนี่ยเขาแฉสี่

ภรรยาน้อยผู้กองหมื่นล้าน

กลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงเยอะเหลือเกินนะฮะ

เรื่องใต้เตียงของนายตำรวจหมื่นล้าน
หรือผู้กองลอลิง

แต่หมั่นไส้รายงานกันเก่งนัก

อาชญากรส่วนมากเนี่ยเมื่อมีเงินแล้วก็มักจะมั่วสุมยาเสพติด

ต่อให้อาชญากรรายนั้นอาจจะขี้เลเดขนาดไหนเนี่ย
นะครับถ้าขับรถราคาแพงใส่นาฬิการู

ก็เป็นที่หมายปองของผู้หญิงประเภทหนึ่งแล้ว
ผู้หญิงที่อยากไปหาก็ต้องเป็นนางฟ้าอยู่ในอ้อมกอดของปีศาจเขาว่าอย่างนี้ลูก

แล้วก็ผู้กองรอลิงเนี่ยตำรวจหมื่นล้านราชาเว็บพนันเบอร์หนึ่ง

ก็หนีไม่พ้นเสน่ห์เล้าอารมณ์ของนางฟ้าปีกมาร
ไม่ต่างจากอาชญากรรายอื่นนะฮะ
แต่ด้วยความเป็นตำรวจแล้วก็เป็นหัวหัวแก้วหัวแหวน
ออกไปเป็นหัวแก้วหัวแหวนของร้อยตำรวจโทนายหนึ่ง
ผู้ยิ่งใหญ่จากบ่อนลอยฟ้า
ใครก็รู้ว่า ผู้กองรอริงมีหมื่นล้าน
มีเมียหลวงแล้วก็ มีภรรยาเป็นดาราอีกสี่คน
เบอร์หนึ่ง ปลอม

ทำเว็บเป็นของตัวเองหลายเว็บ ดูแลกิจการหลายอย่าง อืม
เบอร์สองเป็นดาราช่องหนึ่ง ถึงมีแฟนออกนอกออกออกหน้าออกตาอยู่แล้ว
แต่ก็แอบเป็นเด็กของผู้กองลอลิงเลี้ยงดูมาสี่ปี
แล้วก็ทำเว็บพนันกับผู้กองลอลิงมาหลายปีเว็บใหญ่ซะด้วย
ด้วยความเป็นดาราแล้วกลัวคนแรกจะรู้ว่าเป็นเมียน้อย เวลาจะคุยงานจึง
คุยผ่านมือขวาของผู้กองลอลิง นะฮะ ปลเบอร์สองเนี่ย
ทำเว็บกับเพื่อนอีกสองคนซึ่งผู้กองรอลิงเป็นคนลงทุนให้
อืม คอยสนับสนุนเป็นแบ็คเคลียร์ทางให้ทั้งหมด
เบอร์สาม โอ้มีหลายคนเนาะ
ทำหน้าที่ดูแลค่ายเพลง ให้ผู้กองรอลิง โดยใส่ชื่อเพื่อนผู้กองรอลิงเนี่ยสองคน
เป็นเจ้าของบริษัท รายเนี้ยเบื้องหน้าจะเป็นนักร้องนักเต้น
แล้วก็เป็นนางเอกเอ็มวีเพลงดังเพลงหนึ่ง แล้วก็มีข้อมูลที่ยังไม่ confirm ว่าผู้กองรอลิงเนี่ย
ลงทุนให้ทำร้านเหล้าแถวเลียบด่วนด้วย เขา เบอร์สี่ อือหือ
ผู้หญิงคนนี้ผู้กองลอลิงรักมากเพราะกำลังจะปั้นให้ดูแลเว็บที่ต่างประเทศ
เพราะผู้กองรอลิงแล้วก็สารวัตรสัวเนี่ยมีแผนจะย้ายไปทำธุรกิจ
ที่ต่างประเทศแบบถาวรกันอยู่แล้วซึ่งคนสุดท้ายเนี่ย
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในแผนของผู้กองรอลิงนั่นหมายความว่า
เป็นนางฟ้าปีกมารายอื่นที่อยู่รอบตัวปีศาจเนี่ยอาจจะถูกปีศาจสลัดทิ้ง
ฉะนั้นกำหมัดแน่นแล้วกรี๊ดมันออกมา
โอ้โห แล้วเป็นดาราหมดเลยด้วยเหรอ อืม เขาว่าเป็นดาราหมดเลยอะ
เดี๋ยวก็ค่อยมีชื่อออกมากันเรื่อยเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามรู้สึกคุณหยาด
เขาออกมาแถลงแล้วว่าคืออะไรยังไงนะฮะ ข่าวใส่ไข่